ตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับ
ยังเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันเรื่องการปฏิรูปกองทัพของพักอนาคตใหม่

กรณีเป็นหนึ่งในนายทหารที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านพักของราชการ
แม้ว่าจะเกษียณออกมาแล้วถึงเกือบสี่ปี
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ตกลงวันนี้มีนายทหารที่เกษียณไปแล้ว
ยังใช้สวัสดิการบ้านพัก
ในกองทัพอยู่เท่าไหร่อยู่กี่คน

กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตีกลับไปยังพรรคอนาคตใหม่
หลังจากที่ออกมาเรียกร้องให้ปฏิรูปกองทัพ
แต่ในทางตรงกันข้ามกับมีข้อมูลว่า
พลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ยังอาศัยอยู่บ้านพักทหาร
แม้เกษียณอายุราชการแล้วถึงสี่ปี
ร้อนไปถึงหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ต้องออกมาขออภัยประชาชนและน้อมรับคำวิจารณ์

หวังว่าการแสดงความรับผิดชอบของพลโทพงศกร
จะเป็นการยืนยันความตั้งใจจริงของพัก

ย้ำพลโทพงศกรยังคงเป็นกำลังสำคัญในสภา

ในการผลักดันการปฏิรูปกองทัพต่อไปเช่นเดิม
ขณะที่เจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กขออภัย

สาธารณชนรับทราบตั้งแต่แรก
เนื่องจากอยู่ในช่วงเตรียมตัวย้ายออก
และเตรียมจะทำหนังสือแสดงความต้องการคืนบ้านพัก
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
พร้อมขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่

เพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ด้านพลโทอภิษฎนุษย์บุษบา
เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร
ระบุสาเหตุที่พลโทพงศกร
ยังอาศัยอยู่บ้านพักของศูนย์รักษาความปลอดภัย
เนื่องจากเคยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
ของกองบัญชาการกองทัพไทย
เมื่อเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อย
ได้ขอผ่อนผันอาศัยอยู่ชั่วคราว
ด้วยเหตุผลยังไม่มีบ้านของตัวเอง
หากพลโทพงศกรต้องการย้ายออก

ไม่จำเป็นต้องทำหนังสือแจ้งกองทัพไทย
ขณะที่การประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพวันพรุ่งนี้

กำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับทหารเกษียณอายุไปแล้ว

เพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน

ให้เข้าช่วยบริหารจัดการสวัสดิการเชิงธุรกิจ
ที่ดินราชพัสดุส่วนของกองทัพบก
ที่มีจำนวนกว่าหนึ่งล้านไร่
ทั้งการสร้างสถานีบริการน้ำมัน
บ้านพักตักอากาศสนามก๊อฟไปจนถึงร้านค้า
โดยจะนำรายได้ที่เกิดขึ้นร้อยละเจ็ด
เข้าคลังเป็นรายได้ของแผ่นดิน
นางสาวปารินาไกลคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

กรมป่าไม้แจ้งความเพิ่มอีกสามคดี
และยึดพื้นที่เพิ่มเติมอีกกว่าหกร้อยหกสิบห้าไร่
เพราะมั่นใจในหลักฐานที่มีไม่ได้บุกรุกป่า
และหากเจ้าหน้าที่ต้องการให้ชี้จุดก็ยินดี
แต่คดีต้องถึงขั้นศาลแล้วเท่านั้น
ที่ประชุมวุฒิสภามีมติเสียงข้างมาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เสียงต่อ สามสิบหก คะแนน
ไม่เห็นชอบให้นายรัชนันธนานันต์อดีตเอกอัครราชทูต
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิสาธารณรัฐฟินแลนด์
และอดีตอธิบดีกรมสนทิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ
ดำรงตำแหน่งตุลาการสารปกครองสูงสุด
หลังใช้เวลาพิจารณารายงานของคณะกรรมการตรวจสอบประวัติ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน